ซึ่งณวันนี้นอกจากเป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กรแล้วยังเป็นคุณแม่มือใหม่ด้วย
เขามีวิธีการทำอย่างไรที่สามารถทำให้ทั้งสองอย่างนั้นสมดุลได้
องค์กรที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคุณแม่มือใหม่ที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณพีรวัตรอัธนาคเลยครับ
ซึ่งพัฒนามาจากยูหลิมโก บริษัทผู้ผลิตและส่งออกเครื่องประดับที่ทำจากทองคำและเพชรพลอย
อย่างในอดีตเราอาจจะเคยทำแต่ตัวทองคำแท่ง
อันนี้ก็เป็นการให้บริการกับ ร้านทองที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดที่ไม่ใช่เมืองไทย
ตัวนี้ก็เป็นการบริการให้กับลูกค้าที่เป็นรายย่อยมากขึ้น
ลูกค้ากลุ่มที่ซื้อเพื่อเพื่อการสวมใส่ที่เป็นกลุ่มรูปพรรณค่ะ
การใส่ใจในบริการคือสิ่งที่ถิพาเน้นย้ำและปลูกฝัง
คือเรามองว่า ธุรกิจขายทองเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเฉพาะแค่ขายสินค้า
แต่ว่ามันขายความพึงพอใจกับลูกค้าด้วย
พอลูกค้าลงทุนกับเราซื้อสินค้ากับเราแล้วลูกค้ามีความพึงพอใจ
เขาก็แนะนำกันต่อหรืออยากจะกลับมาใช้บริการ
อันนี้เป็นหัวใจหลักที่เราเน้นมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้
นี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เรายังขยายต่อเนื่อง
แล้วก็เพิ่มตัวสินค้าหรือเพิ่มบริการมากขึ้นให้กับนักลงทุนกับลูกค้าค่ะ
ทิพายอมรับว่าทีมงานคือตัวแปรที่สำคัญของความสำเร็จ
พนักงานจะมีช่วงวัยและอายุที่แตกต่างหลากหลาย
นั่นไม่ใช่ข้อจำกัดของการสร้างพลังความเป็นทีม
จริงแล้วองค์กรที่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทีมงานที่ดีด้วยเหมือนกัน
เพราะถ้าเราไม่ได้ทีมงานเนี่ยค่ะโอกาสที่เราจะขยายงานต่อเนื่องก็เป็นไปไม่ได้
การปรับตัวและปรับกลยุทธ์ให้ทันการเปลี่ยนแปลง

เพื่อบริหารงานและขยายธุรกิจให้ครอบคลุมหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการซื้อขายออนไลน์ แต่ว่าเป็นการซื้อขายออนไลน์ของตัวรูปพรรณ
นักลงทุนก็สามารถเข้ามาในเว็บไซต์ของเราได้
แล้วเข้ามาดูว่ามีสินค้าตัวไหน สั่งซื้อขายออนไลน์เสร็จ
แล้วก็จะไปถึงขั้นตอนการชำระเงินชำระตรงหรือผ่านบัตรเครดิต
ก็เรามองว่าภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่นาที ลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อทองได้
ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพราคาดีแล้วก็บริการที่ดีค่ะ
ยามว่างจากการทำงานที่พาว่างบทบาทของผู้บริหาร และสวมบทบาทคุณแม่มือใหม่
ทุ่มเทเวลาดูแลน้องพัฒน์ลูกชายที่กำลังเติบโต
ก็เปลี่ยนเป็นอีกแนวหนึ่งเหมือนกันนะคะจากจากที่เราปกติแล้วกิจกรรมเราก็จะทำอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าพอวันว่างเราก็จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ แล้วก็กับเจ้าตัวเล็กเนี่ยค่ะ
จริงๆ ถ้าถ้าไม่ได้เป็นแม่เองเราก็จะไม่รู้นะคะ อย่างเมื่อก่อนเราคุยกับแม่เราก็
เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะยากเลย แต่พอเราเริ่มมาเป็นแม่เองเราก็เห็นว่าเออความเสียสละ
หรือว่าในหลายๆอย่างเนี่ยมันก็มันก็มีมากขึ้นแล้วเราก็เห็นว่าเออมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ที่พาแนะว่าความสุขของชีวิตเกิดขึ้นได้จากการแบ่งเวลา
มันว่ามันเป็นเรื่องของการ balance อะค่ะเพราะว่าอย่างที่สำคัญคือการ balance เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวก็ตาม ในเรื่องของงานก็ตาม งานเนี่ยอย่างมันก็ยังเชื่อเสมอนะคะว่า
ถ้าเราทำไปมากๆทำไปมากๆประสบความสำเร็จไปถึงจุดหนึ่งแต่ถ้าเราไม่มีครอบครัวเลย
หันมาไม่มีใคร support เราเลย ไม่มีใครยิ้มไม่มีใครหัวเราะกับเรา ก็ไม่มีประโยชน์
แต่ว่าการที่เรามีแต่ครอบครัวแล้วงานเราไม่ได้ก็เสียด้วยเหมือนกัน
ดังนั้นการ balance เป็นเรื่องสำคัญระหว่างระหว่างการใช้ชีวิตงานแล้วก็ครอบครัวค่ะ พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐที